สำหรับใครที่ชอบเรื่องของโชคลาภนะคะ
เขาบอกว่ามีการพบที่พักสงร้าง
พอมีข่าวแบบนี้ว่ามีสาวเนี่ยมากราบไหว้ขอโชคลาภจากวัดร้างที่จังหวัดชุมพร
จนกระทั่งนำไปสู่การถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

หลายคนก็เลยอยากจะไปเช็คพิกัดวัดร้าง
ตามหาวัดร้างที่อื่นบ้างใช่ไหม
ค่ะไปขอโชคลาภอยากจะไปดูที่ไหนมีบ้าง
จุดนี้เป็นหนึ่งที่ค่ะที่ชาวบ้านเขาบอกว่ารวมไปถึงนักท่องเที่ยวชอบไป
ที่เขาไปท่องเที่ยวเชิงศาสนาและธรรมชาติ
มาพบเห็นแล้วเกิดความประทับใจ
ที่นี่อยู่ทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้านทัพทิมสยาม ศูนย์เจ็ด

เป็นที่พักสงฆ์ที่อยู่บนเทือกเขาพนมดงรักค่ะ
ชายแดนไทยกัมพูชาถูกปล่อยทิ้งร้างไว้แบบนี้
ซึ่งแน่นอนล่ะไม่มีพระสงฆ์ไม่มีสามเณรมาอยู่จำพรรษาแล้ว

มีผาหินขนาดใหญ่สลับซับซ้อนเป็นขั้นบันได
ตามแนวเชิงเขาเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ปลูกยางพารา
มีทุเรียนภูเขาไฟด้วยแล้วก็มีพวกมันสำปะหลัง
พอเดินลงไปบริเวณหน้าผาหรือปากถ้ำ
จะไปเห็นต้นไสขนาดใหญ่อยู่ปากถ้ำริมหน้าผา

มันจะมีรูปปั้นตายาย
มีสารไม้แบบผูกพังตั้งอยู่
และมีผ้าเจ็ดสีผูกรอบต้นไม้เอาไว้
เขาบอกว่าต้นไม้มันใหญ่มาก
แล้วก็ยังมีชุดไทยโบราณเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กแขวนเอาไว้หลายชุดนี่
ตรงนี้สารตายายนะค่ะคาดว่าชาวบ้านมาขอโชคลาภนั่นแหละ
แล้วหลายคนคงจะประสบความสำเร็จหวังได้อย่างที่หวัง

บอกว่าจะมีจุดที่น้ำไหลจากหน้าผาลงมาตลอดทั้งปี
อันนี้จุดที่ขวัญเล่านะเดี๋ยวไปดูตรงหน้าผาน้ำไหลลงมาทั้งปี
มีพระพุทธรูปตั้งอยู่บนฐานไม้กว่า ยี่สิบ องค์ค่ะ

โดยรอบเนี่ยเขาบอกว่าเงียบสงบแล้วก็ดูมีมนต์ขลังนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านนะคะนางสายสมรค่ะ
เล่าว่าหลายปีก่อนตรงนี้เป็นถ้ำธรรมดา
มีเกษตรกรเข้ามาทำการเกษตรมาอาศัยอยู่แถวนี้

ก็พบว่าจุดนี้เนี่ยมีลักษณะมีความอาถรรพ์มีความศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมี
คนก็เลยพระท่านก็เลยมาขอจำพรรษาตรงนั้น
จากนั้นพระที่มาทุดงก็ลาศิกขาและเสียชีวิตไปค่ะ
ส่วนชื่อถ้ำรัตนาเป็นชื่อเจ้าของที่เขาเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
ตอนนี้เจ้าของที่ชื่อรัตนแต่ก่อนนั้นมีชาวบ้านมาขอโชคขอพรก็รู้สึกว่าก็ได้กันตลอด
แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่มีเพราะว่าไม่มีพระมาจำพรรษาที่นี่ค่ะ
ก็น่าที่จะ บูรณาการ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยโอ้โหตื่นตาตื่นใจแห่กันมากราบไหว้ขอพรบนบานกัน
เขาบอกว่าบางคนที่มาไหว้มาส่องหาเลขเด็ด
มองเห็นตัวเลขเอาไปเสี่ยงโชค
ถ้าคุณไม่เห็นดิฉันบอกให้
เขาบอกว่าเลขที่ชาวบ้านเห็นมีเลขห้าครับ

โอ้โหนะฮะช่วงนี้กระแสวัดร้างเนี่ยมาแรง มาแรง